อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะไปแจ้งความบอกว่ากระเป๋าเงินที่เก็บน่ะ
เป็นเป็นลักษณะของเงินที่ใช้จ่ายในร้านมันหายไปในนั้นมีเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
แล้วก็มีเอกสารอื่นอื่นอีกนะคะเธอบอกว่าคุณตำรวจไปตามหาตัวให้หน่อย
เพราะตอนนี้ไม่รู้จริงว่าใครขโมยไปสรุปตำรวจได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ เป็นคุณยายแล้วนะคะ โอ้
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่นางสาวพิชยาดาศรีสว่างแม่ค้าขนมจีนค่ะ
ที่ตลาดศรีภาชนะที่ศรีราชาเอามาเป็นหลักฐานลงบันทึกประจำวัน
บอกว่าคุณตำรวจดูให้หน่อยใช่ไหม ใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ที่อายุมากแล้วเนี่ย
จะเป็นคนร้ายมาขโมยกระเป๋าและในนั้นมีเงินสองหมื่นเจ็ดพันบาท
มีบัตร เอ ที เอ็ม มีบัตรประจำตัวประชาชนเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจสพหนองขามได้ออกสืบสวนหาเบาะแสที่เกิดขึ้น สอบปากคำผู้เสียหาย
สอบปากคำบุคคลในที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมพยาหลักฐาน จนทราบตัวคนร้ายค่ะ
ชื่อว่านางอภัยเจริญศิลป์ภัยศาลอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวตำบลเสม็ด
ตามไปที่ห้องพักเลยค่ะอยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองพบรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่
จึงได้เข้าตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวลักษณะภายนอกและแผ่นป้ายทะเบียนตรงกับคันที่ใช้ในการก่อเหตุ
จากการสอบถามนางอภัยเจริญศิลปภัยศาลผู้ต้องสงสัย
ตอนแรกที่ไปคุยด้วยเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยคุยไปคุยมาเขารับสารภาพค่ะ
ก่อเหตุจริงได้เคยไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่สพพนมสารคามวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ไปก่อเหตุพื้นที่สพแหลมชะบังสิบหกตุลาคม
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทันทีนะคะก็คือข้อกล่าวหาวิ่งราวทรัพย์
นอกจากนี้เขาก็เล่าด้วยนะเล่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองค่ะ
เขาบอกว่าตัวเองรู้ดีนะว่าเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
ครั้งแรกที่ก่อเหตุตอนอายุสิบขวบ ค่ะ
ตอนนั้นเห็นเงินญาติลองก่อเหตุลักขโมยปรากฏไม่มีใครจับได้
ก็เลยกลายเป็นนิสัยค่ะติดนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
มาจนถึงปัจจุบันอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะสำหรับเงินที่ใช้ในการก่อเหตุ
เอาไปใช้จ่ายซื้อของกินของใช้ตามปกติค่ะ
ทำต่อเนื่องมาห้าสิบปีนี่คือยิ่งกว่ามืออาชีพอีกนะ โอ้อะอ๋อค่ะ